อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ เรื่องของเหตุไฟไหม้ที่เซ็นทรัลเวิลด์
ซึ่งก็มีฮีโร่ต้องสละชีวิตไปสองคนด้วยกัน
ญาติและเพื่อนบ้านก็มีการตั้งศพของฮีโร่เซ็นทรัลเวิลด์
มีการตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพสามวัน

ตามประเพณีหมู่บ้านก่อนที่จะทำพิธีชาปนกิจ บรรยากาศการตั้งศพบำเพ็ญกุศลของนายอาทิตย์
คำสายอายุ สี่สิบเอ็ด ปีหนึ่งในพนักงานที่เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพที่บ้านคำแสนสุขตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริก
จังหวัดอุบลราชธานีก็มีญาติและเพื่อนบ้านที่ทราบข่าว
เดินทางมาร่วมงานกันจำนวนมากนะคะ นายจันทาคำสินอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
พี่ชายในอาทิตย์บอกว่าในช่วงเกิดเหตุน้องชายโทรศัพท์มา
แต่จับใจความไม่ได้ก็ได้ตัดสายทิ้งแล้วโทรกลับทันที
แต่ว่าไม่มีคนรับจากนั้นพยายามโทรไปหาหลายครั้ง
ไม่มีใครรับสายค่ะจนช่วงสามทุ่มของวันเกิดเหตุ
รู้ว่าน้องชายเสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้ว โดยวันที่ แปด เมษายน
ได้เจอกับน้องชายยังคุยกันเป็นปกติ

ปกติน้องเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว
กินเจมานานกว่าสี่ถึงห้าปี
รู้สึกภูมิใจที่น้องเป็นคนดีแต่ก็เสียใจที่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ

รู้สึกภูมิใจที่น้องชายได้ช่วยเหลือคนอื่น
แล้วก็แล้วก็
แต่ก็ผมผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับพี่
น้องคนนี้เป็นแบบเป็นคนช่วยเหลือคนอื่น
ทุกทั้งเพื่อนทั้งพี่น้องทุกๆคนครับผม
ถ้าเพื่อนน้องมีปัญหาน้องคนนี้ก็จะพยายามแก้ให้ครับ
ทางญาติเนี่ยนะคะกำหนดตั้งสวดสดสวดศพพระอภิธรรมสามวัน
ส่วน สิบห้า เมษายนญาติจะนำศพไปเก็บไว้ที่ป่าช้านาน สาม ปี
ก่อนจะนำขึ้นมาทำการชาปนกิจตามประเพณีของหมู่บ้านต่อไปนะคะ
ส่วนฮีโร่อีกหนึ่งท่านที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็คือนายศักดิ์ชัยเจริญลาบ
เป็นพนักงานป้องกันอัคคีภัยอาคารเนี่ยนะคะ
ก็พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการจัดงานศพที่สาราสี่วัดบางฉลง
ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ซึ่งก็มีการจัดสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาสามคืน

แล้วในวันพรุ่งนี้ สิบสี่ เมษายน เวลา ห้าโมงเย็น

ซึ่งภรรยาก็บอกสั้นกับผู้สื่อข่าว

ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ที่สามีจากไป
แล้วก็ไม่อยากให้ผู้สื่อข่าวถ่ายรูปอะไรภายในงาน

ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสองท่านด้วยนะคะ